มาดูเรื่องที่ทำให้เราต้องควักเงินในกระเป๋าออกมาจ่ายมากขึ้น
ก็คือสิ่งที่มันจะแพงขึ้นน่ะนะคะ วันนี้หนึ่งกรกฎาคมมาดูกันเลยค่ะ
หนึ่งถังมีสิบห้ากิโลกรัมก็สิบห้าบาทก็คือจะเป็นราคาสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทต่อถัง
ถ่านปรับกระสอบละ สิบ บาทปรับขึ้นนะคะ ต้นหอมแบบคละและแบบคัด
ปรับขึ้นสิบบาท ก็เนี่ยค่ะกิโลนึงก็จะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ ครับ
ถึงร้อยสามสิบนะคะหัวหมูขึ้นสองเท่าค่ะ
ขึ้นห้าบาทต่อกิโลกรัมทั้งหมดเลยนะคะปลาทูก็ขึ้นกิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทน้ำอัดลมเบียร์บางยี่ห้อก็ปรับขึ้น
โรงศพยังปรับราคาขึ้นเลยอะคุณผู้ชมนี่นะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปสำรวจตลาดย่านหลักสี่
คือบ่นกันทั้งสองฝ่ายทั้งพ่อค้าแม่ค้าและทั้งผู้ซื้อ
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าพอราคามันแพงคนก็ไม่ค่อยมาซื้อ
ก็ต้องดูดูยอดเงินที่ว่าเราจะซื้อพอซื้อของไหม ลูกค้าเขาก็บ่นอยู่ บางคนเขาก็บ่นบางคนเขาก็ไม่บ่นนะ
เราก็บอกพี่ช่วยซื้อหน่อยนะอะไรวันนี้เขาวันนี้เขาบอกว่ายังไม่ซื้ออะไรแบบเนี้ย หมูไก่ก็ไก่โลละร้อยสิบบาท จ้ะหมูเนื้อแดงก็สองร้อยหมูเนื้อสันก็สองร้อยสี่สิบ
ไก่เมื่อก่อนครั้งแรกเลยสี่สิบห้า ใช่ขึ้น
มาเป็นร้อยสิบแพงเยอะแต่เราก็คนมันน้อย

ส่วนทางฝั่งผู้ซื้อนะฮะ
ก็ส่งเสียงสะท้อนไม่ต่างกันนะครับ
บอกว่าตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือการประหยัดนะฮะ
ไม่จำเป็นก็ต้องหยุดซื้อเอาไว้ก่อน จากที่เราเคยจ่ายร้อยหนึ่ง ก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นมาสองร้อยอะไรเงี้ยอ่าก็เหมือนตัวเท่าตัวก็ให้ดูปากท้องประชาชนนิดนึงว่าตอนเนี้ย อะไรมันแพงเกินไปไหมบางอย่าง
ขึ้นเยอะเหลือเกินอะเอาแค่หลักคือชีวิตประจำวันคือน้ำมันรถเราเนี่ย มันแพงเกินอะประมาณเนี้ย
ฝากรัฐบาลช่วยดูแลหน่อยแล้วกัน
นี่ฮะบางคนบอกเติมน้ำมันรถเดือนนึงเนี่ย
ค่าน้ำมันจะเกินค่าผ่อนรถแล้วนะ
ท่านผู้ชมครับแม้ว่าสินค้าจะแพงขึ้น
สิ่งหลายอย่างแพงขึ้นแต่ว่ามีร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่เชียงใหม่นะฮะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวสามบาท นี่ฮะ คือยังคงยืนยันจะขายราคาชามละสามบาทเหมือนเดิม
ไม่คิดปรับราคาขึ้นนะครับเจ้าของร้านบอกว่าผลกระทบของร้านเนี่ยมีแน่
อย่างก๊าซหุงต้มก็แพงขึ้นแต่ร้านเปิดมาสามสิบห้าปี
ยังคงยืนหยัดจะขายราคานี้ตลอดไป เพื่อแบ่งเบาภาระให้กับลูกค้าด้วย
นี่ชามละสามบาทนะฮะ นครราชสีมามีร้านข้าวแกงสิบบาทนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าก่อนหน้านี้เคยขายข้าวต้มหัวปลา อ่านี่ที่โคราชนะฮะ
พอน้ำมันแพงก็ไม่ค่อยมีลูกค้าก็มาเปิดร้านขายข้าวแกงสิบบาท
แม้รายได้จะไม่มากแต่ก็สามารถพอดูแลลูกน้องคนในร้านได้
ก็ยังยืนยันว่าจะขายราคานี้ไปเหมือนเดิมเพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนในยุคของแพง